หลังจากที่สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศได้เห็นชอบ
ในเรื่องของการแผนปฏิรูปทั้ง สิบเอ็ด ด้านแล้ว
ในวันนี้นะครับเราก็จะไปดูเนื้อหาของด้านต่างนะครับ
โดยที่จะไปเริ่มถึงรายละเอียดในด้านของการบริหารราชการแผ่นดินครับ
โดยคณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านบริหารราชการแผ่นดิน
สรุปแผนปฏิรูปประเทศออกเป็น สาม ด้านนะครับ
ประกอบไปด้วยการปฏิรูปโครงสร้างองค์กรภาครัฐ

และปฏิรูประบบงบประมาณและการคลังภาครัฐ
ซึ่งวิธีปฏิรูปโครงสร้างองค์กรภาครัฐ
ก็ได้กำหนดเขตอำนาจราชการบริหารส่วนกลาง
ภูมิภาคแล้วก็ท้องถิ่นให้ชัดเจน
ลดแล้วก็เพิ่มหน่วยงานในพื้นที่ให้เหมาะสม
ถ่ายโอนภารกิจส่วนกลางให้ท้องถิ่น

และจำแนกภารกิจภาครัฐป้องกันความซ้ำซ้อน
ซึ่งแนวทางการปฏิรูปก็ได้เสนอแก้ไข
พระราชบัญญัติกฤษฎีกาบริหารงานจังหวัด
และปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการมอบอำนาจผู้ว่าราชการ
ขณะที่แผนปฏิรูปเร็วหรือว่าคลิกวินนะครับ
ที่กรรมธิการเห็นว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้เร็ว
ประกอบไปด้วยการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ

ซึ่งก็ได้กำหนดให้มีกฎหมายว่า
ยุทธศาสตร์ชาติเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล

มีอำนาจร่วมแก้ไขปัญหาความมั่นคงของประเทศด้วย

รัฐบาลชุดนี้ต้องเร่งให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีผลบังคับใช้โดยเร็ว
ระหว่างชุมชนและเมืองเพื่อไม่ให้สูญเสียวัฒนธรรมดั้งเดิม
ขณะที่แนวทางการปฏิรูปเร็วของทั้งสองเรื่อง
เสนอให้รับฟังความเห็นจากประชาชน

บรรยัติยุทธศาสตร์ชาติเอาไว้ในรัฐธรรมนูล
ปรับปรุงกฎหมายและระเบียบการวางผังเมือง

อาทิกระทรวงมหาดไทยคณะรัฐมนตรีสนช.
และคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ